แล้วก็คว้าสามแต้มแรกได้สำเร็จครับ
พบกับมวยดาวรุ่งอย่างพยักษ์เล็กสอธนาเพชรตลอดเกมครับ
เอาชนะประเดิมไฟล์แรกแล้วก็เก็บสามแต้มแรกได้อย่างสวยสดงดงามครับ
ปะทะ กับอู๊ด น้อย ก้าวไกลยิม ครับปรากฏว่ามุม น้ำเงินนะครับตอนนี้พอเดิน ก่อน โอ้เจอครับอู๊ดน้อย โอ้ โห
อาศัยเหลี่ยมมวยที่เหนือกว่าออกอาวุธจะแจ้งครับ
เอาชนะพงศักดิ์เล็กไปแบบขาดลอยแล้วก็เก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จเหมือนกันครับ
ไปดูผลคู่อื่นกันบ้างนะครับผลในคู่ที่สองครับผาขาวดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
แพ้คะแนนให้กับพลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ตไปครับ
ส่วนคู่สามนะครับเพชรมณีหมวดรันสารคามเอาชนะคะแนนมหาศาลพบธีรธรรมไปครับ
ส่วนคู่สี่นะครับแอร์เรียนพบธิรธรรมนักมวยฝรั่งเศสครับ
แพ้เชิงกระดูกมวยของกงจักรป่อเป่าอิน โดยศึกโตโยต้ามวยไทยลีกนะครับ
นัดต่อไปในวันศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคมไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ